ประตูที่กระจกใสเชื่อว่าหลายคนมองบางที
มองไม่ออกมันมีจริงหรือไม่มีจริง
ลองดูในเหตุการณ์นี้ว่ามันมีหรือไม่มี
ฮะ

นี่เป็นคลิปที่นานแล้วล่ะ

แต่เอามาให้ดูอีกทีคือเด็กนักเรียนทำท่าเหมือนกำลังเช็ดกระจก
ค่ะเชิญครับอาจารย์ อาจารย์ครับเชิญครับเฮ้ย

นี่มันต้องโดนไม้กวาด

เอาจริงนะครูครูไม่เคยสอนโรงเรียนนี้
ครู คือโต๊ะยังเป็นโต๊ะไม้อยู่เลยครู ไม่น่ามีอะกระจกอะ
น้องใบตองเรื่องของเรื่องเขาทำแล้วเนียนไง
บางทีเราก็เผลอคิดตามไปกับเขา

แล้วก็คิดว่ามันมีกระจกใสจริงใช่ไหม

เนี่ยฮะคลิปในตำนานเอามาให้ดูกัน